ที่เชียงใหม่คุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่
เขามีบอกว่าอยากจะให้มาช่วยดูแลหน่อยเพราะว่ากลัวว่าจะเป็นอันตรายเหมือนกันนะคะ
เป็นคุณป้าคุณผู้ชมค่ะชอบยืนอยู่กลางถนน
แล้วเขาบอกว่าจะโบกรถเลือกคนหน้าตาดีด้วยนะ
ถ้าผู้ชายหน้าตาดีก็จะโบกแล้วก็จะขอซ้อนท้ายเข้าไปด้วย
ถ้าใครไม่ชอบถมน้ำลายใส่ค่ะแล้วก็มีเข้าไปรื้อข้าวของในร้านสะดวกซื้อด้วย
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยค่ะ
อ่าเนี่ยค่ะพอรถ พอรถมาก็จะโบกนะคะ

การยกเท้าเตะ อันนี้คือพฤติกรรมหนึ่งนะคะ ครับ
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็มีบอกว่ามีพฤติกรรมแปลกหลายอย่าง
มีคลิปที่เขาไปถ่ายตอนที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินมา อ่า
แล้วป้าท่านนี้ก็เดินเข้าไปพูดคุยลักษณะเหมือนขอเงิน อ้าว
นักท่องเที่ยวก็ให้ให้ประมาณร้อยหนึ่ง
นี่นี่นี่ฮะจังหวะ นี้ครับ เนี่ย นี่ก็

ครับ นะคะ แล้วคุณป้าอันนี้ก็อีกพฤติกรรมหนึ่ง

เวลาเห็นมอเตอร์ไซค์ผู้ชายหน้าตาดีผ่านมา
ก็จะโบกขึ้นซ้อนท้ายรถไปกับเขานะคะ
คนถ่ายคลิปนี้นะคะก็คือคุณศิลวัฒน์นะคะ
เขาเหมือนกับโพสต์ให้ดูว่ามีแบบนี้
แต่ปรากฏพอโพสต์ไปเนี่ยมีคนเข้ามานะคะ
คอมเมนต์เยอะเลยบอกป้าที่อยู่ในคลิปเนี่ย

ผู้สื่อข่าววันนี้เลยลงไปสำรวจในที่เกิดเหตุในคลิปก็คือ
ถนนเส้นหลังบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าตำบลหนองป่าครั่งไม่เจอนะคะ ส่วนที่มีรายงานว่าเคยไปเตะข้าวของในร้านสะดวกซื้อ
ผู้สื่อข่าวเราก็ตามไปถามพนักงานในร้าน

เจ้าของคลิปบอกว่าอยากฝากไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยนะคะ
ให้ช่วยตามหาตัวป้าแล้วพาไปรักษา

จะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นที่ไหนอย่างไรนะคะ เขาไปทำที่ไหนบ้างไม่ใช่เราไล่ดูอ่านคอมเมนต์ของเขา
ทำแบบเนี้ยมาหลายปีแล้วเหมือนยังไม่มีใครไปดูแลเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็คืออยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลเพราะว่าแกเป็น ใช่เพราะแบบบางทีเราไม่รู้ว่าเขาจะทำอันตรายให้คนอื่นไหม ไม่ไม่เห็นไม่เห็นตอนไม่เห็นละจะเห็นวันนั้นวันเดียว เขามาอยู่หรือเปล่าเขายังเจอเขาอยู่ไหม ตำรวจ ก็ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามที่สภ.แม่ปิงนะคะ

พื้นที่เกิดเหตุแล้วพบว่ายังไม่มีใครมาแจ้งความจากเหตุการณ์นี้ค่ะ